คุณผู้ชมฮะฝนถล่มจันทบุรีเมื่อวานนี้
โอ้โหกระหน่ำมากหนักมากเป็นชั่วโมงนะครับ

น้ำตกพริ้วเพราะว่าน้ำป่ามันไหลหลากสีแดงขุ่น
ลงมาแบบนี้เลยนี่แหละครับสภาพของน้ำตก

คือจริงแล้วช่วงนี้เป็นช่วงอันตรายอยู่แล้ว

ว่าช่วงเดือนนี้ครับเป็นช่วงที่จะมีน้ำป่าไหลหลากบ่อย
ก็ต้องมีการปิดพื้นที่อุทยานพื้นที่น้ำตกตรงนี้
ไม่ให้คนมาท่องเที่ยวกันบ่อยครั้งนะครับ
แล้วก็ฝนที่ตกติดต่อกันมาเป็นเวลานานหลายชั่วโมง

เขตอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วเนี่ยนะฮะมีน้ำไหลหลาก

เฝ้าระวังสถานการณ์แล้วก็เก็บของขึ้นที่สูงนะครับ
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
โดยได้สำรวจพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดภัยพิบัติ
เพื่อประเมินสถานการณ์แล้วก็เตรียมความพร้อม

เจ้าหน้าที่ก็บอกนะครับว่ามันเป็นปกติในช่วงนี้นะฮะ
ที่ทางอุทยานจะต้องระมัดระวังเรื่องของน้ำป่าไหลหลากนะครับ
ตอนนี้ก็ยังมีน้ำป่าไหลหลากลงมานะครับ ทางอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วก็ได้ประสานกับทาง ฝ่ายปกครองนะครับ ทางเทศบาลนะครับเพื่อที่จะ ทำการเฝ้าระวังนะครับ
แจ้งเตือนให้กับประชาชนที่อยู่บริเวณด้านล่างนะครับ
เฝ้าระวังน้ำจะท่วมนะครับ เออนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกไปช่วงนี้ฝนตกนะครับ
เมื่อวานตกตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายสามเลยที่จันทบุรีนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเป็นเรื่องปกติในช่วงฤดูมรสุมนะ
มีการประกาศเตือนห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำเป็นการชั่วคราวอยู่แล้ว

ห้ามเลยห้ามเดินใกล้ทานน้ำที่เป็นจุดเสี่ยง
รวมถึงเรื่องของเส้นทางเดินสำรวจธรรมชาติด้วย
แล้วก็ทางอุทยานจะได้มีการจัดเจ้าหน้าที่คอยดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดนะครับ
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้นะฮะ
ก็ในพื้นที่จันทบุรีสามารถวัดปริมาณน้ำฝนได้ถึงสองร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนะครับ
แม้ว่าตอนนี้นะฮะเที่ยงกว่าฝนจะหยุดตกแล้วในพื้นที่
ปริมาณน้ำเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่องจนเกือบจะเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับ
แต่ต้องเตือนแบบนี้เพราะว่ายังมีน้ำสีขุ่นสีแดงเข้ม
ไหลลงมาจากเขามาลงคลองเอ่อล้น
รอการประบายในพื้นที่ต่ำพื้นที่ชุมชนในเขตอำเภอเมืองจันทบุรี
โดยเฉพาะบริเวณถนนสายพระยาตรังซอยพระยาตรังแปดนะครับ
รวมถึงที่หน้าตลาดเจริญศุกร์แล้วก็ตลาดตากศิลป์ด้วย
ตรงจุดสบายดีรีสอร์ทนะครับ
มีน้ำท่วมขังแบบนี้แล้วก็เป็นน้ำสีแดงขุ่น
แสดงว่ามันมาจากเทือกเขานะ
ส่วนในซอยหน้าตสินตั้งแต่ร้านมนต์ส้มตำ
ก่อนเข้าแยกห้วยชวนตอนนี้น้ำแห้งลงแล้วนะครับ
รถทุกชนิดผ่านได้แต่ยังคงต้องใช้ความระมัดระวัง
ก็จะมีทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่แขวงการทาง
แล้วก็กู้ภัยสว่างกระตันยูจันทบุรีเนี่ย
อำนวยความสะดวกให้ตามเส้นทางต่างนะครับ
ส่วนต่างอำเภอในพื้นที่จันทบุรี
ที่อยู่ใกล้เคียงกับคลองระบายน้ำ
ตอนนี้ทางชุมชนมีการแจ้งเตือน
ระวังน้ำไหลเอ่อล้นเช่นเดียวกันนะครับ
แต่ตอนนี้ถือว่าระดับน้ำดีขึ้นแล้ว
เพราะฝนหยุดตกแล้วนะฮะ

ก็รายงานเข้ามาได้นะคะผ่านทางไลน์หน้าจอก็ได้
ว่าสถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงบ้าง